นี้จะพาไปดูเหตุสลดที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมากันหน่อยนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เขาได้รับรายงานว่ามีคนถูกเผาอยู่ในคอนโดแถวย่านแจ้งวัฒนะค่ะ
และทีนี้คนที่ก่อเหตุนี้กลายเป็นว่าผู้เป็นพ่อบังเกิดเกล้าเนี่ยเป็นคนก่อเหตุ
ในขณะที่ตัวเองเนี่ยเมาเหล้าขาวอย่างหนักค่ะ
เนี่ยเป็นจุดเกิดเหตุนะคะอยู่ภายในห้องพักชั้นแปด คอนโดแห่งหนึ่งในซอยแจ้งวัฒนะหกเขตหลักสี่กรุงเทพ
ตำรวจไปตรวจสอบในห้องนอนไปพบผู้บาดเจ็บเป็นชายถูกไฟคลอกทั้งตัว
นอนร้องขอความช่วยเหลืออยู่บนเตียง
ทราบชื่อต่อมาคือนายปริญญาอายุ สามสิบแปด ปี เจ้าหน้าที่ก็ต้องปฐมพยาบาลนะคะ
ส่วนผู้ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนอะเป็นพ่อแท้ๆของผู้บาดเจ็บนั่นแหละ
ต่อมาทราบชื่อก็คือนายอนุรักษ์อายุ หกสิบสี่ ปีค่ะมีอาการเมาสุราพูดจาไม่รู้เรื่อง
ตำรวจก็เลยคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักค่ะ
ไปสอบสวนพี่สาวผู้บาดเจ็บเนี่ยนะคะเล่าว่าห้องพักนี้อาศัยอยู่กันสี่คน
มีตัวเธอมีพ่อซึ่งเป็นคนก่อเหตุมีแม่แล้วก็น้องชายที่ถูกเผา
ซึ่งน้องก็ป่วยเป็นโรคตับไตแล้วก็โรคหัวใจด้วย
ก่อนเกิดเหตุขณะที่กำลังออกจากลิฟต์ได้กลิ่นเหม็นไหม้นะ
แล้วก็เห็นกลุ่มควันพวยพุ่งออกมาจากห้องพักก็เลยรีบเปิดประตูเข้าไปอะค่ะ
ก็เห็นแสงเพลิงกำลังลุกไหม้อยู่ที่ตัวน้องชายโดยมีแม่เนี่ยกำลังพยายามใช้มือดับไฟ
เธอก็เลยไปเอาผ้าห่มไปชุบน้ำแล้วก็มาคลุมตัวน้องชายเพื่อดับไฟ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
พี่สาวผู้บาดเจ็บยังบอกด้วยนะคะว่าพ่อของเธอเนี่ยไม่ได้ประกอบอาชีพอะไร
ที่ผ่านมามักชอบดื่มเหล้าขาวเป็นประจำ
เมาได้ที่ทีไรก็จะมีอาการเหม่อลอยพูดคนเดียว
แล้วก็มักจะทำร้ายแม่อยู่บ่อยครั้ง
ส่วนสาเหตุที่พ่อลงมือจุดไฟเผาน้องชายเนี่ยเกิดจากอะไรนั้นตอนนี้ยังไม่ทราบค่ะ
เบื้องต้นตำรวจเองก็ยังไม่ได้แจ้งข้อหาใดๆนะคะ
เพราะว่าต้องรอผู้ก่อเหตุให้หายจากอาการเมาซะก่อน
แล้วเดี๋ยวจะไปสอบสวนเพิ่มเติมเพื่อหาสาเหตุในการก่อเหตุครั้งนี้
ยังคงรักษาตัวอย่างใกล้ชิดอยู่ค่ะ